ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกแม่ยังสู้ไหว
แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ
ลูกขอทยอยส่งคืน
เสียงหวานดีจริงค่ะกาฟิลทำคุณแม่น้ำตาล่วงเลย
สองเพลงแล้วนะที่สะท้อนใจครอบครัวนี้เหลือเกิน
เพลงที่มีความหมายเกี่ยวกับครอบครัวนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ
คุณแม่ ทำไมร้องไห้ไปฟังไปล่ะคะ?
มันเหมือนอีกว่าเราคิดว่าอีกอย่างหนึ่งว่า
ขวัญก็ยังส่ง เขามาให้หนูให้ครอบครัวหนู
จะได้กำลังใจจากเขาทุกครั้งจากลูกสาวลูกชายเนี่ยค่ะ
ถึงมันจะไม่มีกินถึงมันจะอดแต่เราก็อบอุ่น
หนูเข้าใจเลยว่าแม่รัก เรายังไง
เรารักลูกเราอย่างนั้นเลยจริงค่ะ
เอาล่ะอยากให้อิ่มเอมกว่านี้ค่ะ
อยู่ที่คำเฉลยของคุณป่าค่ะ
ขอให้การตัดสินเป็นไปในทางที่ดี
เอาละครับร้องจบไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ
น้องกาฟิลร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องกาฟิลส์ ร้อง
ครับ

ไม่ได้ จะติวเก่งนะลูกนะ ตอนแรกนะคุณป๋า

พอมาถึงเพลงนี้ถึงเข้าใจว่าอ๋อ เขาต้องมากันเยอะเพราะว่าเขาช่วยกันหอบความรักมาด้วยกัน
เขาอบอุ่นเหลือเกินนะครอบครัวนี้ นะคะ อบอุ่น ครอบครัวตัวอย่างเลยนะครอบครัวไทย
สังคมไทยเราเป็นครอบครัวขยายก็อยู่ด้วยกันเนี่ยนะฮะ
มันมันอบอุ่นแล้วมันก็ช่วยได้ยายเลี้ยงหลานย่าเลี้ยงหลานมั่งอะไรมั่ง
ก็ช่วยช่วยกันไป น่ารักเหลือเกินเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นแล้วชื่นใจมากค่ะ
นอกจากชื่นใจแล้วต้องชื่นชมด้วยเพราะว่าตอนนี้กาฟิลทำได้แล้วค่ะสองหมื่น
สองหมื่นบาท เก่งมาก จากเพลงของคุณรัชนกศรีโลพันธ์นะครับ
เขียนฝันไว้ข้างฝานั่นเอง เราก็คงจะได้ฟังเพลงไพเราะไพเราะนี่จากน้องกาฟิลไปอีกหลายๆเพลงนะครับ
เพราะว่าดูท่าทางแล้วน้องเขาจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านการร้องเพลงนะฮะแล้วก็อยากให้เขาอยู่กับเราไปจนถึงเพลงที่เขาตั้งใจไว้นะฮะ
คือเพลงที่ห้า แปดหมื่นบาทแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ไปเนี่ยอาจจะไปได้มากกว่านั้นนะครับ
ก็มาติดตามเป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์ให้กับน้องกาฟิลได้นะครับในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนพิเศษนะครับ
นักสู้รุ่นจิ๋วต่อไปนะครับในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวันนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ
พลาดไม่ได้นะคุณผู้ชมทุกสุดสัปดาห์เราเจอกัน
รายการต่อไปค่ะเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิตรชัยรออยู่ค่ะ
จนกว่าเราจะพบกันใหม่นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
คืนจะแจ้งตำรวจจับบ้างอะไรบ้างค่ะ เขามาบ่อยไหม?
เคยมาอยู่ครั้งสองครั้งค่ะ แล้วเวลากาฟิลเห็นเขามาทวงเนี่ย
พูดไม่ดีกับพ่อกับแม่เนี่ยกาฟิลรู้สึกไงบ้าง?
รู้สึกเสียใจค่ะทำไมพ่อกับแม่ต้องมาเป็นหนี้ค่ะ
กาฟิลเคยบอกให้คุณพ่อคุณแม่เลิกทำนาไหมลูก
ไม่เคยค่ะ เพราะว่าหนูรักอาชีพนี้ค่ะ เพราะเป็นอาชีพที่ปลูกข้าวให้คนกินค่ะ
มันยุติธรรมกันดีหรือ มันยุติธรรมกันดี